พาไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่พัทยาค่ะ
คนแถวนั้นบอกว่าแปลกมากอาถรรพ์หรืออะไรก็ไม่รู้
คนชอบไปกระโดดลงมาจากคอนโดมิเนียมแห่งนี้มีทุกปีเลย
ปีนึงก็หลายคนนะเมื่อวานนี้มีฝรั่งคนนึงติดต่อบอกว่า
ขอดูห้องพักหน่อยจะซื้อ เจ้าหน้าที่ก็พาขึ้นไปชั้นสิบเอ็ด
ผมขอโทษแล้วก็โดดลงมาเลยอะฆ่าตัวตายเลยอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพเมืองพัทยาได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนตกจากที่สูงเสียชีวิต
เขตตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
ก็ไปตรวจสอบนะคะมีกู้ภัยสว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยาก็ไปด้วย
ที่เกิดเหตุบริเวณถนนข้างคอนโดค่ะพบศพชายชาวต่างชาติ
อายุแค่สามสิบนะตกจากชั้นสิบเอ็ดร่างกระแทกพื้นเสียชีวิตคาที่
กู้ภัยก็เคลื่อนย้ายศพไปเก็บรักษาที่โรงพยาบาลบางละมุงนะคะ
ทีนี้ค่ะจากการสอบถามนายเสกสรรล้อมกัน
ชาวบ้านที่เขาค้าขายอยู่แถวคอนโดแห่งนี้
เขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุไม่ค่อยมีใครรู้
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่เร็วมาก
เจ้าหน้าที่กลัวว่านักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาจะตกใจ
แล้วก็กลัวว่าจะไม่มีใครกล้ามาพักที่คอนโดแห่งนี้

แล้วนายเสกสรรก็บอกว่าแปลกนะที่ผ่านมาเนี่ย
โดแห่งนี้ มีคนมากระโดดตึกเนี่ยบ่อย
เพราะว่าถ้านับเฉพาะปีนี้นะคะศพนี้เป็นศพที่สองแล้วอะ
ศพแรกเมื่อช่วงต้นปีค่ะตอนนั้นเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเหมือนกัน
แต่ลักษณะการกระโดดกระโดดลงมาจากชั้นสิบสอง
ปีก่อนก่อนก็มีปีละสองสามคนแล้วกระโดดลงมาตายแบบนี้ทุกปีเลยค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชายด้วย
สาเหตุอาจจะมาจากการที่นักท่องเที่ยวบางคนมาเที่ยวแล้วเงินหมด ไม่มีเงินกลับ อาจจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย หรือบางรายถูกสาวไทยหลอก ก็เลยตัดสินใจ

ส่วนมากเลยจะเป็นต่างชาติคนไทยจะน้อย คิดว่าน่าจะ
ฆ่าตัวตายอะพี่เพราะมันมันมันหลายๆคน เขาก็มองว่ามันโดดลงมาเองอะถามว่าบ่อยไหม มันก็บ่อยนะบ่อยบ่อยปีหนึ่งจะมีอยู่ประมาณสองศพถึงสามศพเคยเจอคือ โดดเองเงี้ยน้อยใจแฟนแล้วโดดลงมาบางทีก็โดนหลอกเอาเงินแล้วก็หมดเงินไม่รู้จะทำไงก็
ดฆ่าตัวตาย ก็เยอะอยู่ คนแถวนี้เขาก็รู้ เขาเขายังไงตกใจหรือเคยชินหรือก็มองเป็นเรื่องยังไงบ้าง คือตอนนี้เขาก็มองเป็นเรื่องปกติไปแล้วมั้งครับ
คือมันเหมือนแบบปีนึงเจออีกแล้วปีนึงมาอีกแล้ว

ศพหนึ่งปีนึงเนี่ยต้นปีปุ๊บโดดลงมาแล้ว
แล้วก็จะห่างไปประมาณสี่ห้าเดือนแล้วก็โดดลงมาใหม่
เนี่ยค่ะชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็เลยให้ข้อมูลไว้แบบนี้นะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะเขาก็บอกว่าไม่ใช่เฉพาะคอนโดมิเนียมแห่งนี้เท่านั้นนะคะ
ที่มักจะมีนักท่องเที่ยวตกลงมาเสียชีวิตก่อนหน้านี้ห้างสรรพสินค้าแถวนั้นนะคะ
เพิ่งจะมีนักท่องเที่ยวกระโดดลงมาฆ่าตัวตายสองศพ
แล้วก็ไม่นานมานี้ถนนหน้าคอนโดมิเนียมก็มีนักท่องเที่ยวขี่จักรยาน
ลื่นที่ฝาท่อระบายน้ำอะเสียหลัก ล้มแล้วรถบัสก็มาทับหัวจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
คนแถวนั้นก็เลยเชื่อว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันอาถรรพ์หรือเปล่า
ไหนจะกระโดดคอนโดไหนจะกระโดดห้างสรรพสินค้าไหนจะมาตายอยู่หน้าถนนตรงนั้นอะไรแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของคอนโดที่เกิดเหตุก็ให้ข้อมูลแค่สั้นนะคะ
บอกว่าเมื่อวานนี้มีนักท่องเที่ยวมาขอดูห้องก็คือคนนี้แหละที่กระโดดลงมาตายอะค่ะ
เขาบอกว่าจะขอซื้อเจ้าหน้าที่คอนโดก็เลยพาขึ้นไปดู
เขาก็เลือกเลยนะนักท่องเที่ยวชายคนนี้บอกว่าขอดูชั้นสิบเอ็ดได้ไหม
แล้วก็ชี้เลขห้องกับทางพนักงานเองด้วยนะว่าขอดูห้องนี้ ชั้นนี้
พอพนักงานเปิดประตูห้องให้เท่านั้นแหละ
ก็เลยบอกว่าคนที่กระโดดลงมาฆ่าตัวตายจากคอนโดมิเนียมแห่งนี้รู้ชื่อแล้วนะคะ
ชื่อว่ามิสเตอร์คารักเอ็ดนินนิโกอายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวฟินแลนด์
ตอนนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรอผลตรวจค่ะ
ว่าผู้ตายป่วยมีโรคประจำตัวอะไรไหมมีปัญหาส่วนตัวอะไรหรือเปล่า
จะได้นำมาสรุปหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ประสานไปที่สถานทูตฟินแลนด์ประจำประเทศไทย
เพื่อติดต่อญาติให้มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปด้วยค่ะ ครับ